เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในค่ายกำแพงเพชรอัครโยธินที่กระทุ่มแบนสมุทรสาครนะฮะ
ที่คนที่เป็นพ่อเนี่ยขับรถเก๋งสีแดงมา
แล้วก็มาเอาตัวลูกชายที่เป็นทหารในค่ายชื่อสิบเอกเจษดา
ขึ้นรถขับหนีไปเลย
แล้วยังตามหาตัวกันไม่เจอเนี่ยนะ

คือทีแรกข้อมูลบอกว่าคนเป็นพ่อเขาบอกโอ้โห
กักขังลูกชายเขาในค่ายแบบไม่เป็นธรรมยึดโทรส่งโทรศัพท์มือถือหมดเลย
มาหาว่าร่ำรวยผิดปกติซึ่งจริงแล้วครอบครัวเขารวยอยู่แล้ว

เจษดาเนี่ยไปยักยอกเงินหลวง

ถูกปลดออกจากราชการแต่ก่อนจะปลดเนี่ยสั่งขังก่อนสามสิบวัน
นี่ขังไปได้สิบห้าวันไม่รู้นัดแนะอะไรกันยังไง

ทีนี้มีข้อมูลบอกว่าพอพ่อเขาเอาตัวไปแล้วเนี่ย

อะไรนะเล่นห้องเล่นหุ้นธุรกกธุรกิจ
เคลียร์เงินเคลียร์ทองอะไรให้กับคนที่เขาเกี่ยวข้องด้วยเรียบร้อยหมดแล้ว
แต่มีผู้เสียหายหลายคนให้ข้อมูลกับทีมข่าวของเรานะครับ
บอกว่าข้อมูลที่ออกมาจากทางฝั่งของสิบเอกเจษฎาไม่จริงนะฮะ
นี่มีคนตกเป็นเหยื่อเป็นร้อยรายนะฮะ
ที่ถูกสิบเอกเจษดาเนี่ยแล้วก็ครอบครัวชักชวนให้มาเล่นหุ้นมาลงทุน
แล้วไม่ได้เงินปันผลไม่ได้เงินลงทุนอะไรคืนมาเลย
รวมแล้วมูลค่าเนี่ยร้อยกว่าล้าน
โอ้โหนี่ฮะวันนี้คุณนัทธวินผู้สื่อข่าวของเรานะครับ
ลงพื้นที่ไปตามเรื่องนี้ต่อ
นี่มีผู้เสียหายคนหนึ่งเขาบอกเขาขอให้ข้อมูลหน่อย
บอกว่า สิบเอกเจษดาเนี่ยที่หนีออกจากค่ายทหารไปเนี่ย
บอกว่าจะไปเคลียร์เงินให้กับคนที่ลงทุนเล่นหุ้นกับเขา
แล้วบอกว่าเคลียร์ได้เสร็จหมดแล้วเนี่ย
คนที่ให้ข้อมูลกับเราไม่ใช่ใครที่ไหนนะครับ
เป็นน้องสาวของสิบเอกเจษดานะครับ
บอกว่ามีผู้เสียหายติดต่อมาเป็นจำนวนมาก
ยังไม่ได้เงินคืนไม่จริงนะ
ที่บอกว่าสิบเอกเจษดาคืนเงินให้แล้วเนี่ยไม่จริงนะครับ

เธอบอกว่ากลุ่มผู้เสียหายหลักคือเพื่อนสมัยเรียนมัธยมนะ
ความจริงเป็นเพื่อนกันมีประมาณสามสิบคน
พฤติการของสิบเอกเจษดาก็คือช่วงปลายปีหกสาม
ชวนเพื่อนไปลงทุนเล่นหุ้น
เสนอขายให้หุ้นละเก้าแสนบาทโอ้โห
แล้วสิบเอกเจษดาเนี่ยจะถ่ายใบหุ้นมาให้ดู
ในใบหุ้นมีชื่อผู้บริหารมีเครดิตอย่างดี
ผู้เสียหายเอาชื่อผู้บริหารไปเสิร์ชดูไปค้นหาดูก็เจอนะ
ไม่ใช่ว่าไม่ตรวจสอบนะเจอหมดเลยนะ
สิบเอกเจษดาก็ยังใช้กลวิธีลักษณะเป็นอุบายบอกว่า

จะมีใบรับรองจากบริษัทออกมาให้
แต่ถ้าซื้อไม่เต็มจำนวนเนี่ยไม่มีใบหุ้นให้
ข้อเสนอของเงินปันผลก็คือให้ร้อยละ หกจุดสี่ศูนย์ บาทต่อเดือน
แต่จะแบ่งปันผลให้ร้อยละหกต่อเดือนก่อน
เศษจุดสี่ศูนย์สตางค์เนี่ยจะเก็บเอาไว้เป็นค่าประกันความเสี่ยง
หากหุ้นเนี่ยมันพังหรือว่าหุ้นล้ม
ทีนี้เพื่อนที่เขาบอกว่าเขาตกเป็นเหยื่อเนี่ยนะเขา
เขาเลือกจ่ายเต็มจำนวนเพราะอยากจะได้ใบหุ้น
ใบรับรองต่างที่เขาบอกบริษัทจะออกให้เนี่ย

มีผู้บริหารที่เซ็นชื่อเอาไว้มีรายชื่อต่างก็เลยเชื่อ
แล้วสิบเอกเจษดาเนี่ยเป็นเพื่อนที่นิสัยดี
รู้จักกันมาตั้งแต่เรียนมัธยมรู้จักกันมาตลอด
แล้วก็ยังรับราชการทหารด้วย ก็ถือว่าเป็นอาชีพที่มั่นคง
ยังเคยบอกว่าเนี่ยถ้าเกิดเขาโกงนะไปแจ้งผู้บังคับบัญชาเขาได้เลย
ทุกคนก็เลยยิ่งเชื่อเนี่ยเขาบอกใบห้องใบหุ้นมีอย่างนี้เลย
เดือนแรกที่จะได้ปันผลสิบเอกเจษดาตอนมาชวนเนี่ย
คือปลายปีหกสามนะ บอกว่าจะได้เงินปันผลเดือนแรกเนี่ย
คือนี่เลยมกราคมหกสี่ สิบเอกเจษฎาบอกพอถึงเดือนนะบอก
ติดโควิดสถานการณ์โควิดโอนเงินไม่ได้เดี๋ยวจะโอนให้นู่นเลย
กุมภาหกห้า แต่จะโอนให้สองยอดคือยอดของมกราคมหกสี่แล้วก็กุมภาหกห้า
สิบเอกเจษฎาความจริงก็จ่ายมาตลอดนะแต่มาเริ่มช้าเนี่ย
จะโอนให้กุมภาหกสี่มั้ง ก็โอนให้ตลอดแต่มาเริ่มช้าเนี่ยคือปลายปีหกสี่
อ้างว่าบัญชีถูกอายัด เช็คเอาขึ้นเงินแล้วมันไม่เข้าธนาคารช้าบ้าง
จากนั้นธันวาหกสี่สิบเอกเจษดาก็ชวนให้มาลงทุนอีกอีกรอบนึง
เพื่อนก็ซื้อหุ้นอีกเพราะช่วงปีหกสี่มันแทบไม่ติดขัดอะไรอะ
ค่ะอ่ามีช้าบ้างนิดหน่อยมกราหกห้าเงินปันผลที่เพิ่งลงมาก็ได้
แต่เงินหุ้นที่ลงไปตั้งแต่ปีหกสามเนี่ยมันเหมือนกับมันมันไม่ย้อนคืนมา
จนมาเมษาหกห้าเพื่อนสิบเอกเจษดาก็รวมกลุ่มกัน
ไปขอติดต่อบริษัทมหาชนแห่งหนึ่งซึ่งทางบริษัทเขาก็ออกเอกสารชี้แจงว่า
เอกสารที่สิบเอกเจษดานำไปแอบอ้างนั้นไม่เป็นความจริง
ไม่ใช่เอกสารของบริษัทแล้วก็ไม่ทราบข้อมูลเรื่องนี้มาก่อน
ไม่มีใบหุ้นแบบนี้อันนี้เพื่อนของสิบเอกเจษฎาเขาอ้างนะ
ตามข้อมูลที่เขาบอกกับเรา แล้วก็บอกว่าตอนที่สิบเอกเจษฎาบ่ายเบียงเรื่องเงินเนี่ย
ผู้เสียหายบอกว่าก็มักจะเอาแชทข้อความในไลน์ที่อ้างว่าคุยกับผู้หลักผู้ใหญ่
ส่งมาให้ดูแต่เธอคิดว่าเป็นไลน์ปลอมที่สิบเอกเจษดาสร้างขึ้นมาเพื่อหลอก
สิบเอกเจษดาเนี่ยยังอ้างกับเพื่อนเธออ้างว่าอย่างนี้นะ
บอกว่าไปอ้างกับเพื่อนว่าโดนกรมสรรพากรเนี่ยอายัดบัญชี
เนื่องจากบัญชีมีเงินมากผิดปกติ พร้อมกับให้ไลน์ที่อ้างว่าพูดคุยกับรองอธิบดีกรมสรรพากรท่านหนึ่ง
ในข้อความไลน์ที่แอบอ้างสิบเอกเจษฎาก็พิมพ์ด้วยว่า ผมทหารไม่แทงข้างหลังใคร
และไลน์ที่อ้างว่าเป็นรองอธิบดีกรมสรรพากรก็บอกว่าผมขอสองล้านบาท ไม่เกินปีใหม่
โดยโอนไปบัญชีชื่ออีกชื่อนึงเหมือนกับเป็นชื่อคนอื่น
ชื่อสมศักดิ์หรืออะไรยังไงนี่แหละเป็นทหารในค่ายเช่นเดียวกัน
อันนี้เขาอ้างจากนั้นสิบเอกเจษดาก็ให้คนชื่อสมศักดิ์เนี่ย
โอนเงินคืนตัวเอง ต่อมาผู้เสียหายรายอื่นๆนะครับ
ก็ไปแจ้งความอายัดบัญชีธนาคารของสิบเอกเจษดา
ทำให้บัญชีไม่สามารถใช้ได้ สิบเอกเจษดาก็เลยแคปภาพแอป
แจ้งเตือนมาให้ดูบอกว่าขอยืมเงินอีกหนึ่งแสนบาท
จะเอาไปเคลียร์กับผู้บริหารของแบงค์ให้ปลดบัญชีให้
จะได้ใช้งานบัญชีได้เธอที่ให้ข้อมูลกับเราที่บอกว่าตกเป็นเหยื่อเนี่ย
เธอก็ให้ไปอีกแสนนึง ระหว่างที่สิบเอกเจษดาโดนคุมขังกักขัง
ผู้เสียหายคนนี้บอกกับเรานะครับบอกว่าหลังมาเนี่ย
สิบเอกเจษดาก็เล่นมือถือได้นะแต่เล่นวันละประมาณหนึ่งชั่วโมง
มีแชทที่สิบเอกเจษดาอ้างอีกว่าไลน์คุยกับนายทหารชั้นผู้ใหญ่หลายท่าน
ในเรื่องการปล่อยตัวแลกกับเงิน ซึ่งเพื่อนเหยื่อได้จับพิรุษได้หลายจุด
จึงไม่เชื่อข้อมูลที่สิบเอกเจษฎากล่าวอ้าง
ขณะเดียวกันสิบเอกเจษดายังขู่กับเพื่อนที่เป็นเหยื่ออีกว่า
ใครไปแจ้งความไปฟ้อง ก็เหมือนกับ เคสอื่นที่ไม่มีใครได้เงินสักคน
ถ้าติดคุกเดี๋ยวก็ออกมาได้ใช้เงินหลังจากสิบเอกเจษฎาหนีออกจาก
ค่ายได้พยายามโทร เพื่อนคนอื่นๆว่าจะทยอยคืนให้ทุกคนและจะ
ปิดยอดให้ทั้งหมดภายในสิ้นเดือนมิถุนายนแต่เพื่อนๆมาบอกว่าไม่อยากจะ
เชื่อเพราะยอดเงินมันเยอะมาก ส่วนร้อยตรีจำเริญพ่อของสิบเอกเจษฎา
มีการพูดคุยข่มขู่บอกว่าอยากจบสวยหรือไม่สวย เดี๋ยวจะเป็น
จ่าคลั่งให้ดู คราวนี้คุณนัทวินผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีก็
ไปตามต่อนะครับไปที่เต็นต์รถที่อำเภออาทิตย์เจริญยนต์ อำเภอ
กระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาครนะครับเต็นต์รถออาทิตย์เจริญยนต์
เพราะว่ารถหรูที่สิบเอกเจษดามักเช่ามาขับเนี่ยสิบเอกเจษดา เอารถ
ถึงหกล้านบาท แต่สิบเอกเจษฎาบอกว่ารถคันนี้เป็นรถของตัวเอง
เหลือยอดอยู่ประมาณสองล้านแปด แต่จะขอ มาเอาจำนำแค่ล้านห้าจำนำ
ค่สิบวันพอและ จะให้ดอกเบี้ย หนึ่งจุดห้า คือวันละ หนึ่งหมื่นห้าพัน สิบวันก็
แสนห้าเต้นรถบอกว่าก็สนใจในข้อเสนอนี้แต่มันแปลก
ทะแม่งทะแม่งตอนนั้นก็แย้งกันเพราะว่า พอหนึ่งล้านห้าไม่ได้เนี่ย
เจษดาต่อว่า เอาแค่หนึ่งล้านได้ไหมจากนั้นก็ต่อเหลือแปดแสน แล้ว
ก็บอกว่าให้ดอกเบี้ยร้อยละห้าจำนวนสามวัน มีเจ้าของเต็นท์รถ
นะครับที่บอกว่าพอเอาไปตรวจสอบไฟแนนซ์เนี่ยไม่พบชื่อสิบ
เจษดานะครับก็เลยรู้ว่าเป็นมิจฉาชีพนอกจากนี้ยังมีเต็นต์
รถของคนที่รู้จักบอกว่าก็โดนสิบเอกเจษดาเนี่ยเอารถไป
จำนำเหมือนกันแต่ก็เอาเงินคืนมาได้ ตอนนี้ก็พยายามตรวจ
สอบเอกสารที่คนเอามาจำนำกลัวว่าจะเจอเหมือนกับสิบ
เจษดาเอารถมาจำนำส่วนความคืบหน้าทางคดีผู้เสียหายที่
โดนสิบเอกเจษดาหลอกให้ลงทุนตอนนี้ก็ทยอยเดินทางไปแจ้ง
ความที่กองปราบกันมากขึ้นเรื่อย รายละเอียดที่เขาส่งมาให้อะพวกสัญญาเช่าซื้อเป็นชื่อเขาหมดเลยแล้วเราก็
เหมือนออกมาปกติเราก็เลยแบบเฮ้ยงั้นเราไม่เอาดีกว่า
เราก็เลยโทรกลับไปบอกน้องชายที่อยู่ที่เต็นต์บอกว่าไม่
เอาดีกว่าแล้วก็ประจวบเหมาะกับน้องชายก็เช็คเหมือนกันน้อง
น้องชายเห็นว่าเราอะเราไม่กล้ารับใช่ไหมน้องชายก็
เลยอยากได้เองเหมือนกันก็เลยไปเช็คพอไปเช็คเสร็จไฟแนนซ์ของ
ชายก็บอกอีกว่าไม่มีชื่อคือมันคือมันตรงกันอะมันไม่มี
ชื่อเหมือนกันอะเราสองคนก็เลยแบบเฮ้ยรถคันนี้เราไม่รับ
ดีกว่า อ่าที่เขาอ้างกันมานะฮะ ค่ะคุณผู้